จนถึงขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีสนามบิน
แต่ว่านายกรัฐมนตรีของตุรกีระบุครับว่ากลุ่มรัฐอิสลามในอีรักและซีเรีย
หรือว่าไอซิสน่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ขณะที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าหากการโจมตีครั้งนี้เกิดจากกลุ่มไอซิส
ก็เป็นไปได้นะครับว่านี่จะเป็นการตอบโต้
หลังถูกยึดคืนพื้นที่หลายแห่งในอีรักษ์และซีเรียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ที่มีตุรกีเป็นผู้สนับสนุนปฏิบัติการ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือนาทีที่มือระเบิดฆ่าตัวตายจุดระเบิดที่สนามบินนานาชาติอัตาเติร์ก
ในนครอิสตันบูของตุรกี
ส่วนนี้คือภาพผู้คนที่วิ่งหนีตายอย่างแตกตื่นภายในอาคารผู้โดยสาร
เหตุโจมตีสนามบินอาตาเติร์กเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งมีผ
เหตุทั้งหมด สาม คน โดยมือปืนสองคนถือปืนกราดยิงและมีการยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ที่บริเวณทางเข้าอาคารผู้โดยสาร
และมีมือปืนคนหนึ่งจุดระเบิดฆ่าตัวตายภายนอกอาคาร
ขณะที่มือปืนคนที่สามจุดระเบิดฆ่าตัวตายที่อาคารจอดรถ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ส่วนผู้อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ามีคนร้ายหนึ่งคนที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนล้มลง
ก่อนจะจุดระเบิดฆ่าตัวตายภายในอาคารผู้โดยสาร
โจมตีครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบเอ็ด คนและบาดเจ็บ สองร้อยสามสิบเก้า คน
ส่วนใหญ่เป็นพลเมืองตุรกี

ทำให้มีผู้โดยสารตกค้างจำนวนมาก
ก่อนจะกลับมาเปิดให้บริการบางส่วนอีกครั้ง
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
นายกรัฐมนตรีของตุรกีแถลงว่า
มีสัญญาณที่บ่งชี้ว่ากลุ่มรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือไอซิส
อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีครั้งนี้

บริเวณทางเข้าอาคารผู้โดยสาร
แต่มาตรการตรวจความปลอดภัยรถยนต์
เข้ามาสนามบินค่อนข้างจำกัด
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของส
หรัฐมองว่ายังเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าไอซิสอยู่เบื้องหลัง
โดยยังจำเป็นต้องสอบสวนเพิ่มเติม แม้จะมองว่าลักษณะการก่อเหตุที่มีทั้งการกราดยิงและระเบิด
รวมถึงพุ่งเป้าโจมตีพลเรือนมากกว่าหน่วยงานความมั่นคงหรือเจ้าหน้าที่รัฐ น่าจะสอดคล้องกับวิธีการของไอซิส
มากกว่ากองกำลังพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานที่ต่อสู้อยู่กับรัฐบาลตุรกี
นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายคนมองว่าการโจมตีในลักษณะนี้อาจเป็นการตอบโต้
หลังไอซิสสูญเสียพื้นที่ยึดครองหลายแห่งในอิรักและซีเรียในช่วงเวลาไม่นานมานี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพ่ายแพ้ในเมืองฟาลูจาของอิรัก ขณะที่ตุรกีตกเป็นเป้าโจมตีของไอซิส
จากการเข้าร่วมปราบกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวกับพันธมิตรนานาชาติที่นำโดยสหรัฐอเมริกา
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน